เตือนกันต่อนะคะเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะการขับรถเร็วทำให้การตัดสินใจต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนนี่มันต่ำลงโดยเฉพาะการที่มีอะไรมาตัดหน้า
ที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่ามีรถคันหนึ่งค่ะกล้องหน้ารถเขาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
สุนัขวิ่งตัดหน้ารถจักรยานยนต์ภาพเป็นแบบไหนไปดูค่ะ
สงสาร สงสารทั้งคนแล้วก็ต้องเจ้าหมาแหละ

ที่วิ่งออกมาจากก่อย่าข้างทาง

เราไม่รู้จริงนะว่ามันจะออกมาตอนไหน
มันไม่เหมือนข้างถนนปกตินะที่เห็นว่ามันเจาะมันจะวิ่งหรือไม่วิ่ง

และคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะ
เขาขับแซงขึ้นไป ขี่แซงขึ้นไป

กล้องหน้ารถคันนี้จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะคะ

หลังจากเห็นเหตุการณ์ค่ะจอดเลย

บาดเจ็บหนักเลยตอนแรก

หลังจากนั้นตายค่ะ

แต่อย่างไรก็ตามนะคะคนที่ได้รับบาดเจ็บ

ส่วนเหตุการณ์เกิดขึ้นเส้นทางลัด
คลองสองมาคลองสามปฐุมธานีค่ะ

เตือนภัยละกันเกี่ยวกับเรื่องของ

ใครที่ใช้เส้นทางนี้
เขาบอกว่าย้ำว่าเส้นทางนี้ด้วยนะ

ใครจะไปคิดนะว่ามันจะออกมาจากข้างทาง